เขาบอกว่าคนหนีไฟไหม้กับบ่อนแตกเนี่ย
มันเป็นการหนีลักษณะใกล้เคียงกันแต่อารมณ์ต่างกัน
ผมจะพาไปดูบ่อนแตกอันนี้เห็นภาพชัดเลย
นักพนันกว่าห้าสิบคนครับตีไก่กันชาวบ้านเขาร้องเรียน
บางคนวิ่งลงนาบางคนวิ่งเข้าไปในสวนเขา
บ่อนแตกมันเป็นยังไงนะฮะดูภาพเลยครับ
ใครหยุดนะครับไม่มีใครหยุดสักคนพี่บุ๊คเห็นใครหยุดไหม
ไม่มีใครหยุดเลยฮะแล้วบ่อนแตกจริงฮะ
เดี๋ยวดูนะครับพังเลยตรงนี้ที่

วิ่งกระจายอะดูสิ
เนี่ยฮะ ตอนนี้คือตอนที่ตำรวจกับฝ่ายปกครองแสดงตัวนะครับ
เข้าจับกลุ่มนะฮะนักพนันไก่ชนกว่าห้าสิบคน
ใครจะไปรอล่ะครับวิ่งลงไล่มันสัมปะหลังบ้างนะฮะวิ่งลงทุ่งนาบ้าง
ไปคนละทิศคนละทางสุดลูกหูลูกตาเลยครับ

ตอนนั้นไม่เจ็บหรอกพี่ ล้มลุกคลุกคลานกันนะครับ ครับ
แต่ก็ยังวิ่งแบบไม่คิดชีวิต

ชนสังเวียนไก่ล้มหัวทิ่มไปนะฮะ ครับ

สุดท้ายนะครับกว่าห้าสิบคนเจ้าหน้าที่ตามจับมาได้สิบคนครับ

อายุตั้งแต่ สามสิบสองถึงเจ็ดสิบแปด ปี
แล้วก็มีของกลางโอ้ผมเป็นห่วงของกลางมากเลย
ไก่ชนสองตัวเนี่ยใครจะให้ข้าวมันเนี่ย

มีนาฬิกาบอกเวลาสองเรือนสังเวียนไก่
ซึ่งเป็นบ่อพลาสติกหนึ่งสังเวียนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
ไก่มันยังชนกันอยู่เลย
ไม่มีใครแยกนะคุณไม่มีใครแยกไก่

ที่รู้ว่าพนันแน่ไปเจอกระดาษโพยราคาต่อรองด้วยครับ
สองแผ่นแล้วก็เงินสดร้อยหนึ่งนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนว่า
มีการลักลอบเล่นพนันชนไก่
ในกระท่อมปลายนาที่บรบือมหาสารคาม

คือเขาบอกว่าเล่นกันตีกันเชียร์กันไม่กลัวโควิด สิบเก้า
ไม่กลัวน้ำมูกน้ำลายกระเซ็นใส่กันเลยนะฮะ
แล้วก็ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มดังกล่าวนะครับ